สันแล้วก็มีไอเดียถูกต้อง คือมีไอเดียในการขายถูกไหม ไม่ใช่ว่าจะขายธรรมดาแล้วก็ขายได้เดี๋ยวนี้คนขายของก็จะต้องมีจุดเด่นมีการแบบแนวคิดในการขายของด้วย ธรรมดาโลกไม่จำ เพราะฉะนั้นไปติดตามในตลอดข่าวขำ ถูก ไปจำกัน
ค่ะ ตลอดข่าวขำๆวันนี้พามาดูความอลังการความแปลกในการแต่งตัวขายของของเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าแหมสมัยนี้เนี่ยขายของอย่างเดียวมันไม่ได้แล้วล่ะครับมันต้องสู้กันด้วยเครื่องแต่งกายแบบนี้นี่แหละ Ladies and Gentlemen.
ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ
แม่ค้าร้านแรกส่งประกวดจากร้านส้มตำสวยสะบัดสาก
ที่มาในมาตรของนางโชว์ที่จัดเต็มตั้งแต่ขนนกบนหัว
ตุ้มหูสุดหรูและความวับวับแวมของเสื้อผ้า
พร้อมควงครกสะบัดสากจัดความอร่อยพร้อมความอลังกันแบบนี้ล่ะครับคุณผู้ชม
แถมยังจัดเต็มลีลาเด็ดขนาดนี้นึกว่าอยู่ในคาบาเร่หรือเปล่าครับเนี่ย
แซ่บโชว์แบบนี้ตามไปกันได้ที่ร้านตำสวยสะบัดสาก
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

พ่อค้าร้านต่อไปก็เด็ดไม่แพ้ใครล่ะครับ
ขายของกันทั้งทีมันต้องมีวิธีต้องมีฝีมือ

My God! นี่นะคือพ่อค้าขายพวงมาลัยที่แปลงร่างมาในชุดซุปเปอร์ฮีโร่สุดแนว
บอกได้เลยครับว่าไอเดียนี้เนี่ยทำให้ขายดิบขายดีรายได้พุ่งกระฉูดแบบสุดๆล่ะครับ
อยากไปอุดหนุนพวงมาลัยฮีโร่แบบนี้ไปซื้อกันได้เลยครับที่สามแยกท่ายางจังหวัดเพชรบุรีครับ
ปิดท้ายกันด้วยช่างตัดผมสุดแนวคนนี้ที่ดูดีๆคิดว่าหลุดมาจากภาพยนตร์เรื่องดัง
ที่มีลักษณะคล้ายกับกัปตันแจ็คสเปโร่ยังไงอย่างนั้นล่ะครับ
ก็เล่นใส่มาเต็มเหนียวแบบนี้เนี่ยระวังลูกค้าเดินเข้ามาพร้อมกับขอออกเรือโจรสลัดไปด้วยนะครับพี่น้อง
ใครอยากตัดผมกับพี่เขาก็ไปได้เลยครับที่ร้านคัทแอนด์แคร์ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่แม่และและและและ